คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ เห็นด้านหลังนี่ไหม โอ้โฮ
แม่ช็อกลูกชายหกขวบเนี่ย
คือแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องไปทำงานต่างจังหวัด
แล้วพอกลับมาแม่เห็นลูกมีพฤติกรรมแปลกพูดจาแปลก
แม่ก็เลยรู้ว่าลูกถูกล่วงละเมิดทางเพศ
โดยผู้ชาย โดยผู้ชายคุณอันนี้จะเป็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งนะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
แม่กับลูกชายหกขวบเนี่ยนะคะไปแจ้งความกับตำรวจเลย
เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับตำรวจฟังนะคะ
ไปพบกับสารวัตรสอบสวนสนห้วยขวางพันตำรวจตรีเศรษฐวุฒิชาญสุขค่ะ
เพราะว่าแม่บอกเลยว่าเดี๋ยวจะเอาผิดกับนายกันตะพงศ์อายุยี่สิบห้าปี
ข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี

ว่ากันตะพงศ์เขามารู้จักกับเด็กได้ยังไง
แล้วก็ทำอะไรกับเด็กชายวัยหกขวบนี้บ้างนะ
คุณผู้ชมข่าวนี้บางทีบางคำอาจจะเล่าตรงนิดนึง
เพราะว่าเป็นคำที่ถูกเปิดเผยมาจากเด็ก
ใช่แล้วเด็กวัยหกขวบคือเขาเจออะไรมา
เขาก็ใสเขาก็เล่าให้แม่ฟังค่ะ
ซึ่งตัวของแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ
ย้อนไปเมื่อปีที่แล้วตอนกุมภา
แม่ไปรู้จักกับนางสาวบีขอเรียกแบบนี้ละกันค่ะคุณผู้ชม
นางสาวบีเขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์กาแฟ
เวลาที่มีงานอีเวนต์ตามต่างจังหวัด
ทีนี้ด้วยความที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ถ้าเกิดว่าฉันจะไปต่างจังหวัดไปทำงาน
แล้วลูกจะกระเตงไปด้วยก็ไม่สะดวก

ทีนี้ตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์นางสาวบีคนนี้นะ
เขารักแล้วก็เอ็นดูลูกชายวัยหกขวบเหมือนกับถูกชะตา
เลยบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวดูแลให้ละกัน
ทีนี้ นางสาวบีเนี่ยเขามีลูกชาย
ก็คือนายกันตะพงศ์อายุยี่สิบห้าปีนั่นแหละ

เรียกนายกันตะพงศ์ว่าป๊าป๊าป๊าตลอด

ที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย
จนมาเดือนที่แล้วเนี่ยแม่บอกเลยว่า
เด็กหกขวบลูกของแม่เนี่ยมีพฤติกรรมแปลกไป
คำถามที่ถามกับแม่ก็ถามแปลกนะ

ว่าผู้เป็นแม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายถามแบบนี้
ทำไมผู้หญิงถึงต้องใช้ปากอมอวัยวะเพศผู้ชาย
แต่ถามคำไหนไม่รู้แหละเป็นคำที่เด็กถาม
แต่มันร้อยเรียงได้เป็นประโยคแบบนี้

แล้วก็หนักสุดนะคือแม่กับลูกเขาผูกพันกัน

แต่มีครั้งหนึ่งลูกจุ๊บปากแม่แล้วเอาลิ้นใส่เข้าไปในปาก
แม่บอกนี่มันเป็นพฤติกรรมแปลกของเด็กหกขวบจริง
ใช่ค่ะจนเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะ
แม่ไปรับลูกที่คอนโดของนางสาวบีเนี่ย
แล้วพอเปิดเข้าไปเนี่ยเห็นลักษณะว่าลูกจับอวัยวะเพศตัวเองอยู่
เด็กหกขวบลักษณะเหมือนกับช่วยตัวเองอยู่คุณผู้ชม
ทีนี้แม่เลยถามลูกเลยว่าแบบทำอะไรอะลูก
ลูกบอกแบบนี้ป๊าให้ผมเล่นอวัยวะเพศของเขา
ตอนนั้นแม่ตกใจมากเลยนะแล้วแม่พยายามถามลูกอย่างละเอียด

แต่แม่ก็ค่อยๆถามนะ ค่อยๆถามนะ ใช่ ใช่

คือเด็กเล่าว่าเนี่ยคือป๊าให้ผมจับ
แล้วพอผมจับของป๊ามันก็เป็นน้ำสีขุ่นออกมา
แล้วป๊าก็เอาของของป๊ามาใส่ในก้นผมด้วย
แบบนี้คุณผู้ชม ฟังเสียงแม่เล่าให้ฟังหน่อยคุณ

เคยไปส่งแล้วรู้

เราว่าคืออะไร เขาไม่เล่า เขา
ไม่บอกเขาตัดเลยเขาไม่อยากไปเด็ก
มีความรู้สึกว่าเด็กอยากมีพ่อให้เขา
แต่คุณทำอะมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ระหว่างพ่อกับลูกทำกัน มันไม่ใช่ เราไปเห็นอะไร
เราไปเห็นลูกช่วยตัวเองช่วยตัวเองคือ
เด็กจับ เราก็เลยตกใจ

ตอนที่ลูกไปอยู่กับนายกันตะพงคนนี้
ไม่รู้ว่าโดนกี่ครั้งแล้วแต่ที่ถามกับเด็ก

เด็กโดนลวนลามที่ทวารหนักสองครั้ง
แล้วก็โดนให้ใช้ปากสองครั้ง
นี่สี่ครั้งนะที่แม่ได้ความมาจากลูก

เพราะไปอยู่กับเขามันเป็นปีเหมือนกันนะ
ทีนี้แม่ก็เลยแจ้งตำรวจที่สนห้วยขวาง

แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะนัดสอบปากคำอย่างละเอียด

เด็กหกขวบยังไม่ประสีภาษาเรื่องเพศอะไรหรอก
เดี๋ยวก็ต้องมีสหวิชาชีพมีนักสังคมสงเคราะห์
มีอายการก็ดำเนินการตามขั้นตอน
และที่สำคัญนะคุณต้องเรียกนายนัทพงศ์เนี่ย

อันนี้ก็อยากให้นายนัทพงศ์เขาชี้แจงเหมือนกันนะ
ว่าไปทำอะไรกับเด็กหกขวบคนนี้